อยากไปดูเหตุสุดโหดก่อนเรานำเสนอไปแล้ว
ก็คือเหตุการณ์โยนน้องหมาออกมาจากรถสองตัว

แล้วโดนเหยียบไส้แตกอันนี้ตาย
อีกตัวหนึ่งเคราะห์ดีมีคนช่วยเหลือได้
เหตุการณ์นี้เจอตัวคนก่อเหตุแล้ว

อ๋อนี่จำได้จำได้ จำได้ไอ้ตัวเนี้ยตายโดนเหยียบแปะตายตัวแรกเลย
จากนั้นมาเฮ้ยรถกระบะแดงทำไมใจดำขนาดนี้
ตอนแรกไม่รู้คิดว่าหมากระโจนออกมา
หมาจะกระโจนได้ไงวะตัวมันนิดเดียว
แต่สุดท้ายไม่ใช่กระโจนแล้วไม่ต้องมีใครในรถอะ

เพราะดีมากไอ้ตัวที่สองลงมาแอ๊กแต่ไม่โดนรถทับแหละ
เพราะว่าพลเมืองดีที่อยู่ในรถคันนี้
จอดรถกลางถนนเลยขอนับถือน้ำใจพี่มากนะครับ
ยอดเยี่ยมมากช่วยเหลือไอ้เจ้าน้องหมาตัวนี้ไว้ได้
และเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สถานสะเทือนหัวใจจริง

ประมาณสักสามโมงครึ่งของยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ตาศรีวัยแปดสิบแปดปีมามอบตัวกับตำรวจกำแพงแสน

หลานตาศรีเป็นคนขับรถหลานตาศรีไม่เกี่ยว
เป็นคนขับรถกระบะเมื่อสักครู่นี้
ส่วนตาศรีวัยแปดสิบแปดปีมามอบตัวแล้ว
แล้วพฤติกรรมทำไมอมหิตขนาดนี้ตาศรี

วันนั้นผมเมาไม่เข้าใจ

ไปกินเหล้าที่บ้านญาติเมา
และเห็นน้องหมาอยู่ที่บ้านญาติเฮ้ยข้าอยากเลี้ยง
เจ้าของบ้านเขาก็เลยเอางั้นตาเอาไปเลย
ตาก็รับเลี้ยงมาก็รับยังไม่ทันจะถึงบ้านเลย
ปรากฏว่าระหว่างทางตาศรีอ้างว่าหมามันกัด
ตาศรีหมามันตัวจิ๋วเดียว
มันกัดให้ตายฟันมันก็ไม่เข้าเนื้อเรา

พอมันกัดเสร็จแล้วมันอึใส่มันฉี่ใส่
ตาศรีโมโหร้ายฮะก็เลยโยนน้องหมาออกมา
พฤติกรรมแบบนี้ตะศรีบอกว่าขอโทษต่อสังคมจริง
ฟังจากตาศรีวัยแปดสิบแปดปี
คนเมาอะ ก็คือลุงยอมรับว่าวันนั้นลุงดื่มมาเยอะใช่ไหม เยอะอย่างนี้ เยอะอย่างนี้ แล้วลุงรู้ไหมคะที่ลุงโยนลงไปอะมัน
นั่นคือการฆ่าสิ่งมีชีวิตไปแล้ว
เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่กี่วันเท่านั้นเองฮะ
ถ้าหากไม่มีความรักไม่มีความเข้าใจ

ไม่มีความเข้าใจเป็นทุนต่อเนื่องไป
อย่าเอามาเลี้ยง อย่าเอาหมาอย่าเอาแมวมาเลี้ยงฮะใช่ค่ะ
นี่ตะศรีแล้วทำไปยังหัวเราะแห่อยู่เลย

ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนมันไม่สำนึกผิดอะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้มีความผิดตามกฎหมาย
ตำรวจภูทรกำแพงแสนแจ้งข้อหาตาศรี

แล้วคนขับอะหลานชื่อว่าบุญทันไม่มีความผิดฮะ
หลานเขาขับรถมาตามทางปกติ

แต่ตาศรีด้วยอาการเมาด้วยด้วยอาการฉุนด้วยเมื่อ

ก็เลยโยนน้องหมาออกมาสองตัวแบบนี้
นี่คือเหตุการณ์สะท้านหัวใจคนรักน้องหมาทั่วไทยครับ อืมแปดสิบแปด

แล้วที่ สำคัญบอกว่าทำไปรู้เท่าไม่ถึงการ ใช่

ค่ะคนแปดสิบแปดนะรู้เท่าไม่ถึงการ